ตามกันต่อนะฮะสำหรับการตรวจสอบข้อเท็จจริงในคดีบอสวรยุทธ์นะครับ
คือเมื่อวานคณะกรรมการชุดใหญ่ของอาจารย์วิชามหาคุณได้มีการประชุมกันนะครับ
แล้วก็มีข้อสรุปต่างออกมาข้อพิรุษต่างที่จับได้จากคดีนี้นะฮะ
ซึ่งอาจารย์วิชามหาคุณประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและกฎหมาย
กรณีคำสั่งไม่ฟ้องคดีอาญาที่อยู่ในความสนใจของประชาชน
เมื่อวานมีการประชุมใหญ่แล้วก็ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับ
เปิดเผยถึงกรณีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
โดยเฉพาะเรื่องการชี้แจงของพันธ์ตำรวจเอกธนสิทธิ์แตงจันทร์
คุณจำได้ไหมฮะพันธ์ตำรวจเอกธนสิทธิ์แตงจันทร์เนี่ย
ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบความเร็วของรถ
ในคดีบอสวรยุทธ์นะครับซึ่งถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในคดี
อาจารย์วิชาบอกแบบนี้เลยนะฮะเป็นพยานที่มีน้ำหนัก
ทำให้อายการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงความเร็วรถ
จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็น เจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ซึ่งทางคณะกรรมการชุดอาจารย์วิชามหาคุณเนี่ย
ก็ได้เชิญตัวของพันธ์ตำรวจเอกธนสิทธิ์มาให้ข้อมูลมาชี้แจง
โดยเจ้าตัวให้ข้อมูลกับยืนยันนะฮะว่า
เขาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนเพียงครั้งเดียว
คือในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพัน
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เข้าให้ข้อมูลกับเจ้าพนักงานสอบสวนอีก
ในวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าตามที่ถูกกล่าวอ้าง
และตามที่อยู่ในสำนวนไงคุณ
เรื่องของการให้ข้อมูลครั้งเดียวหรือสองครั้งมันสำคัญ

สำหรับคณะกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ทำไมในชั้นสอบสวนถึงอ้างว่าพันธ์ตำรวจเอกธนสิทธิ์
มาให้ข้อมูลสองครั้ง
ทั้งที่พันธ์ตำรวจเอกธนสิทธิ์ก็ชี้แจงกับคณะกรรมการทุกชุด
ว่าเขาเป็นคนให้ข้อมูลครั้งเดียวคือในปีห้าเก้านะครับ
และอาจารย์วิชามหาคุณนะฮะยังเปิดเผยบอกว่าพันตำรวจธนสิทธิ์เนี่ยพันตำรวจเอกธนสิทธิ์เนี่ย
รับบอกว่าไม่ทราบว่าอาจารย์สายประสิทธิ์เกิดนิยมเนี่ย
เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการวิเคราะห์ความเร็วของรถได้อย่างไร
ตัวพันธ์ตำรวจเอกธนสิทธิ์ทราบเพียงว่าอาจารย์สายประสิทธิ์เป็นผู้ทำข้อมูลในคดีเสี่ยชูวง
จึงทำให้เชื่อถือในข้อมูลเท่านั้นเองนะครับ
นี่เป็นข้อความที่สำคัญข้อมูลที่สำคัญจากการรับฟังคำชี้แจงของพันตำรวจเอกธนสิทธิ์นะครับ
ส่วนกรณีที่ว่าพันธ์ตำรวจเอกธนสิทธิ์เหตุใดถึงมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลตัวเลขความเร็วของรถ
จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็น เจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น
เรื่องนี้นายวิชามหาคุณเปิดเผยว่า ตอนนั้นนะฮะคือพันตำรวจเอกวิรดลทัพทิมดีซึ่งขณะนั้นเป็นพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
อ้างว่าได้ทำคดีอื่นซับซ้อนจึงทำให้เกิดความสับสน
ข้อมูลอะไรต่างเหล่านี้มันเป็นข้อมูลเชิงลึกเหมือนกันนะคุณนะที่คณะกรรมการเขามีการตรวจสอบ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อข้อมูลจากพยานคนสำคัญอย่างพันตำรวจเอกธนสิทธิ์ได้ชี้แจงต่อคณะกรรมการแล้ว
คณะกรรมการเองนะครับก็จะนำข้อมูลนี้แหละ ไปใช้เป็นประโยชน์ต่อไปในการวิเคราะห์หาความจริงนะครับ
ส่วนในชั้นกรรมาธิการซึ่งก็มีการเชิญบุคคลสำคัญต่างในคดีมาให้ข้อมูลด้วยนะครับ
คนสำคัญคนหนึ่งที่ถูกเชิญเข้าไปชี้แจงในการประชุมของคณะกรรมาธิการการกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรในบ่ายวันนี้ก็คือ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งบุคคลคนนี้นะทางคณะกรรมการของอาจารย์วิชามหาคุณ
ก็บอกว่าให้ความสนใจมาเหมือนกันว่าอาจจะมีการเชิญ
อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในยุคนั้นยุคที่มีคดีเนี่ย
มาให้ข้อมูลด้วยแต่ทีนี้คณะกรรมาธิการการกฎหมายเชิญตัดหน้าซะก่อนแล้วนะฮะ
ก็บ่ายนี้จะไปเข้าไปให้ข้อมูลนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
มีการอ้างอิงชื่อของพลตำรวจเอกสมยศว่าเป็นผู้แนะนำให้พันตำรวจเอกธนสิทธิ์
ได้รู้จักกับนายสายประสิทธิ์ ซึ่งเป็นผู้คำนวณความเร็วรถนายวรยุทธ์ที่ เจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทีนี้ก็ต้องดู
ว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงจะชี้แจงประเด็นเป็นตัวเชื่อมตัวโยงเนี่ยว่าอย่างไรบ้างนะครับขณะที่ความคืบหน้าในการเสนอให้มีการตั้งอนุกรรมการ
ขึ้นมาตรวจสอบการใช้ดุลพินิษฐ์ในการสั่งไม่ฟ้องคดีนายวรยุทธ์
ที่มีนายเนธนาคศุกร์เป็นผู้พิจารณานั้นนะครับเรื่องนี้นะฮะ
เป็นเรื่องที่คณะกรรมการอายการอันนี้เป็นคณะกรรมการอีกชุดแล้วนะ
มีมติเห็นด้วยเพียงห้าเสียงจากทั้งหมดสิบสี่เสียง
สรุปนะครับก็คือเรื่องของการจะตั้งคณะอนุกรรมการตรวจสอบนายเนธ
หรือไม่นั้น เมื่อเสียงมีไม่เพียงพอก็สรุปว่าจะไม่มีการตั้งคณะอนุกรรมการ
ตรวจสอบการทำหน้าที่ของนายเนธในการจรดปากกาสั่งไม่ฟ้องคดีวรยุทธ์แล้ว
เพราะก่อนหน้านั้นทางคณะกรรมการของอายการเองเขาก็มีการตรวจสอบ
การทำหน้าที่ของนายเนธรองอายการสูงสุดอย่างเข้มงวดเหมือนกันนะครับ

ขณะที่ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตอนนี้ได้เตรียมส่งสรุปความผิดทางวินัย
และอาญาของพนักงานสอบสวนที่ทำคดีของบอสวรยุทธ์จำนวน ยี่สิบ นายนะ
ซึ่งมีตั้งแต่ระดับสารวัตรไปจนถึงผู้บัญชาการ
และมีบางรายที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว
เพื่อที่จะส่งข้อมูลนี้ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
พิจารณาว่าบุคคล ยี่สิบ นายเหล่านี้บกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
อันนี้ก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการตำรวจเขานะครับ